เคล็ดลับความสวยมากันที่เคล็ดลับของคุณพ่อกันบ้างดีกว่าค่ะ
สำหรับคุณพ่อลูกแฝดพ่อโอ๊คคุณผู้ชมค่ะ
นี่ล่าสุดเจ้าตัวปลื้มอกปลื้มใจกับลูกน้องแฝดอลินอลันหนักมาก
คืออย่างที่รู้กันดีว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยเขามีพัฒนาการในทางที่ดีเนาะ
พ่อโอบอกว่าส่วนหนึ่งของความชอบเนี่ยมาจากการสอนให้ทั้งคู่รักการอ่านอ่า
เวลามีปัญหาเกิดขึ้นในบ้านเนี่ยอลินทำยังไงรู้ไหมจ๊ะ
เคลียร์ให้มันจบเออส่วนน้องอลันเนี่ยเขาจะเป็นคนแบบติดคุณพ่อ
เวลาคุณพ่อเรียนออนไลน์เป็นคุณหมอก็ยังต้องเรียนอยู่นะ
ก็จะต้องหาความรู้เพิ่มเติมใช่ไหมอลันเนี่ยก็จะชอบมานั่งอยู่ด้วย
ก็เลยเป็นที่มาของการวาดรูปพันธุกรรมของคุณพ่อ
และพันธุกรรมของน้องอลันที่เราได้เห็นในโซเชียลกันไป
บอกเลยว่าน้องอลันเนี่ยแกล้งคุณพ่อแบบมีที่มาด้วย
เดี๋ยวไปฟังคุณพ่อเขาเล่าเหตุการณ์กันสักนิดนึงค่ะ
ผมก็จะชอบแกล้งเขาว่าแบบอุ๊ยเนี่ยติงตองนะ
เขาก็จะบอกว่าเนี่ยติ๊งต้องก็มาจากพ่อนั่นแหละ

ลินเหรอครับ เขาจะยึดถือมากเรื่องของแบบสิทธิครับ
ผู้ใหญ่คุยกันและเขาพยายามจะคุยด้วยอะ
แล้วเขาก็จะแบบเหมือนกับถ้าผู้ใหญ่ไม่ฟังเขาก็จะเริ่มแบบ
โอเคหนูขอมิตติ้งนิดนึง
คุณ อลินเขาจะเป็นแนวนี้
เช่นคุณพ่อจำดังมากขอ meeting
ว่าเวลาจามต้องขอโทษกันนะคะ
โอ้โฮ คน เนี๊ยบนะ อืม เอ็นดู เนาะ รู้เลย รู้เลย ว่าใครคือหัวหน้าทีมของบ้านนี้น้องอลินชัวร์มีการจัด meeting ด้วยเอออืม แต่วันนั้น เนี่ยเคยดูรายการที่แม่โอบกับแม่กี้เนี่ย เขานั่งสัมภาษณ์น้องอลินอลันว่าอยู่โรงเรียนเนี่ยเล่นกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนชื่ออะไรบ้าง น้องอลินบอกว่าอลินเล่นคนเดียว ค่ะ อืม รายการ ค่ะ อืมแม่โอบก็เลยบอกว่าขอโทษนะคะเพื่อนๆที่โรงเรียนช่วย คบลูก ดิฉันหน่อยค่ะช่วยเล่นกับ ลูก หน่อย เล่นกับลูกหน่อย เออ เอ็นดูเอ็นดูนะ คุณผู้ ชมนะ ใช่แล้วน่ารักดีคุณผู้ชมค่ะ เออธรรมดาเด็กน้อยนะ ใช่